เรื่องคืบหน้าที่เราเล่าให้ฟังนะคะวิที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ อยู่ในไหแล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วย ครับ
ชาวบ้านก็ฮือฮากันใหญ่มากราบไหว้ขอเลขเด็ดกันนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบแล้วก็คาดว่าจะมีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้วก็ขุดไปเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติ
เจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมาค่ะ ก็มาตรวจสอบสภาพโครงกระดูกมนุษย์ที่บรรจุอยู่ในไหโบราณ
ซึ่งถูกขุดพบในที่นาของนางทวีศักดิ์นึกดีชาวบ้านตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะว่าโครงกระดูกสภาพยังสมบูรณ์
ใกล้กันก็ยังพบหายโบราณอีกสองใบนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะนำกลับไปศึกษาและตรวจสอบอีกครั้ง
ก่อนที่จะนำไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ต่อไป
ส่วนรูปแบบการฝังศพก็คือเป็นในรูปแบบการฝังในภาชนะ
พบได้ที่ภาคอีสานตอนล่างบริเวณรุ่มแม่น้ำมูล
และประเพณีฝังศพแบบนี้ก็เริ่มต้นในช่วงยุคเหล็ก
ช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ปีจนถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วค่ะ

ก็ทำให้เราได้รับข้อมูลทางวิชาการเพิ่มเติม
ว่าตรงจุดตรงจุดในบริเวณบ้านยางของศรีขอรภูมิเนี่ย
ก็เป็นแหล่งโบราณคดีอีกแหล่งหนึ่งเป็นแหล่งประเภทที่ฝังศพ
ก็ถือว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมข้อมูลทางวิชาการ
ให้กับการศึกษาด้านโบราณคดีในในในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
ถึงมือเจ้าหน้าที่กันแล้วส่วนชาวบ้านเขาว่ายังไง

มากันเนืองแน่นมาดูมาแห่มากราบไหว้บูชากันเยอะเลย
ส่วนครอบครัวเจ้าของที่นาและชาวบ้านก็ทำพิธีทางศาสนา
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
เชื่อว่าน่าจะมีสามคนก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะคะ
ซึ่งทราบชื่อจากการเข้าทรงก็คือ
ท้าวเทพมหาชัยสุวรรณมาลาและสุวรรณมาลัย
โดยลูกชายเจ้าของที่นาก็เล่าให้ฟังด้วยนะ
บอกว่าระหว่างที่ประกอบพิธีสงฆ์ในช่วงกลางดึกคืนวันที่เจ็ดมีนาเนี่ย
มีหญิงสาวและชาวบ้านสองคน
อาการเหมือนกับถูกวิญญาณเข้าสิง

ไม่อยากให้ใครนำกระดูกไปไหน
แล้วก็อยากให้สร้างสารในพื้นที่แห่งนี้ด้วย
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่แบบฝันบ้างนะคะ
หรือว่าโดนอาการลักษณะแบบนี้บ้าง
ชาวบ้านจำนวนมากรวมถึงนักเสี่ยงโชค
ก็หลั่งไหลเดินทางไปกราบไหว้โครงกระดูก
เพื่อขอโชคลาภกันต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี่แหละค่ะ
บางคนเหมารถมาจากที่ไกลเลยค่ะ
เออมากันแบบจริงจังมากนะคะ
ส่วนเจ้าของที่นาลูกชายเจ้าของเขาเนี่ยก็
ติดป้ายประกาศอยากให้ทุกคนถอดรองเท้า

เพื่อให้เกียรติแล้วก็ไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย

ต้องตรวจสอบแล้วก็นำไปศึกษาต่อไปด้วยค่ะ